หลายคนที่อยากบังคับโดรนเนี่ยบางครั้งก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะยากหรือเปล่า
ต้องใช้รีโมทในการควบคุมแบบนี้จะทำได้หรือเปล่า
ที่เห็นอยู่นี้นะคะไม่ใช่การใช้กำลังภายใน

ตามนั้นไม่ใช่การฝึกวิทยายุทธ์แต่อย่างใด
แต่นี่คือเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะคะที่ทีมนักวิจัยในไต้หวันพัฒนาขึ้น
เพื่อที่จะสามารถบังคับโดรนให้เป็นไปตามทิศทางของมือเราได้
แล้วก็แอปพลิเคชันที่จับความเคลื่อนไหวของผู้สวมใส่นะคะ
ก่อนจะส่งสัญญาณไปยังโดรนเพื่อให้บินตามทิศทางที่เรากำหนดได้ค่ะ

เคยคุยกับทีมบังคับโดรนของไทยรัฐทีวี
การถามว่าเคยอยากลองขอเขาเล่นเอาง่ายเลย

พี่ก็บอกว่าไม่ได้มันยากมันยากจริง
แต่ว่าคือมีหลายปุ่มที่ต้องบังคับทิศทางความสมดุลกันด้วย

เราก็ใช้เหมือนเรารู้สึกว่า เรามีพลังเออ โบกมือ
เออโบกมือสวยงามนะคะ
ซึ่งหนึ่งในผู้พัฒนาเนี่ยบอกว่าเทคโนโลยีนี้ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะคะ
เนื่องจากเห็นได้ชัดว่าปัจจัยภายนอกทั้งสภาพอากาศ

ยังมีผลอย่างมากต่อการบังคับผ่านเทคโนโลยีนี้นะคะ
ขณะเดียวกันข้อจำกัดด้านแบตเตอรี่ที่แต่ละครั้งใช้งานได้เพียง ยี่สิบ นาที
ก็ยังเป็นความท้าทายที่จะต้องแก้ไขต่อไป
โดยทีมนักพัฒนาของไต้หวันเนี่ยยังคงคิดค้นเทคโนโลยีเพิ่มเติมนะคะ
ด้วยการใช้จังหวะของมือเป็นคำสั่งเปิดปิดไฟ
แล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนสีของไฟผ่านการใช้มือเขียนตัวอักษรบนอากาศได้อีกด้วยนะคะ
ตามนั้นซึ่งตอนนี้เนี่ยมีหลายบริษัทด้านเทคโนโลยีทั่วโลกกำลังให้ความสนใจต่อเทคโนโลยีในรูปแบบนี้ค่ะ
โดยเฉพาะยุคปัจจุบันที่ผู้คนเนี่ยต้องการลดความยุ่งยากในการบังคับผ่านปุ่มกด หรือว่ารีโมทคอนโทรลซึ่งก็มีความซับซ้อนมากกว่า
เขาก็เลยบอกว่าต่อไปการเขียนด้วยคีย์บอร์ด การพิมพ์แบบเนี้ยกำลังเป็นสิ่งที่กำลังจะตายไปหรือเปล่ากำลังจะ
หรือเปล่า ใช่ ปากกาก็ตายไปแล้วรอบนึงนะ คราวนี้แป้นพิมพ์ก็จะตายไปด้วย